วิทย์จะถูกลวงขึ้นรถแก๊งลักเด็กแล้วนะครับ

หนูพาป้าไปส่งที่รถหน่อย

เด็กก็พยายามที่จะช่วยป้าไปส่งขึ้นรถ
แต่ปรากฏโอ้โหไปถึงรถเกือบจะถูกฉุดขึ้นรถแล้วนะฮะดีที่เพื่อนของเด็กคนนี้วิ่งไปบอกป้าในตลาดอีกคน
ตำรวจกำนันและผู้ใหญ่บ้านตำบลดอนหัน

ชื่อสมมุติแล้วกันนะฮะเป็นนักเรียนชั้นป๒

ผู้ปกครองของเด็กหญิงบี

บอกว่าลูกสาวของเธอถูกหญิงแปลกหน้า

ใกล้กับตลาดสดบ้านดอนแดง
ก่อนที่เพื่อนของหนูน้อยบีเนี่ย

จะรีบวิ่งไปบอกป้าขายของที่อยู่ในตลาด

ชื่อว่าผู้ใหญ่บีสิทธิชัยพิมพ์สิม
นำมาโพสต์ไว้เพื่อแจ้งเตือน

เฝ้าระวังดูแลบุตรหลานให้ดีนะครับ

ใครเป็นคนที่จะดึงตัวหลานสาวขึ้นรถ

เพราะตอนนั้นป้าเองก็ตกใจแล้วก็ห่วงหลานสาว
แต่จากการสอบถามหลานสาว

ไปที่รถโดยบอกว่า

และให้หลานสาวตัวน้อยพาไปที่รถ

โดยให้ค่าจ้างแก่หลานสาวเป็นเงินยี่สิบบาท
หลานก็ซื้อเป็นคนซื้อ
ใครมาแบบไหนแล้วยังเป็นเด็กไง
ก็ช่วยไปช่วยพาผู้หญิงคนนั้นจะไปที่รถ
โดยไม่คิดว่าจะเป็นอันตรายนะครับ
ส่วนนายสังวานชมศรีดาผู้ใหญ่บ้านบ้านดอนแดงบอกว่า
ช่วงที่ร่วมกันสอบถามเด็กหญิงบี
เพราะว่าเด็กหญิงบีมีอาการตกใจกลัว
แล้วก็หวาดระแวงตลอดเวลาเหมือนกันนะฮะ

ไม่น่าจะโกหกหรือว่ากุเรื่องขึ้นมาครับ
ขณะที่ทางด้านของกำนันตำบลดอนหัน
กำนันยมพงศ์โตนาก็ประสานไปยังผู้ใหญ่บ้านทั้งสิบห้าหมู่
ให้ประกาศเสียงตามสายและแจ้งเตือนผู้ปกครอง

หากเพราะว่ามีรถยนต์หรือว่าบุคคลแปลกหน้าเข้ามาในพื้นที่
ก็ให้รีบแจ้งผู้นำชุมชนทันที
เพื่อจะได้ร่วมกันระวังแล้วก็ร่วมกันตรวจสอบนะครับ